กันต่อเมื่อสักครู่นี้เนี่ยช่วงแรกเราเห็นภาพรวมทั้งประเทศ
เจาะลึกเป็นรายภาคแล้วก็ลงเป็นรายจังหวัดกันไปแล้ว
ในพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญที่มีนัยยะทางการเมือง
คราวนี้มาดูกันครับเมืองหลวงของประเทศ
อย่างกรุงเทพมหานครนั้นจะมองข้ามไปไม่ได้เลย
เพราะนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญทางการเมืองเหมือนกัน
กทมเป็นยุทธศาสตร์ที่ใช้ในการแสดงออกทางการเมือง
กลุ่มนปชก็เคยใช้กลุ่มกปปสก็เคยใช้
แล้วก็ล่าสุดนี้ก่อน ยี่สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพันห้า
ฐานเสียงของกปปสที่ใช้กรุงเทพมหานคร
ในการขับเคลื่อนแสดงออกทางการเมืองนั้นค่อนข้างจะหนาแน่นมากทีเดียว
รอบนี้เลยน่าจับตามองว่าคนกรุงเทพมหานครก็ดี
คนที่เคยให้การสนับสนุนกปปสก็ดีเนี่ยเขาจะมองอย่างไร
แล้วนปชด้วยซึ่งก็อยู่ในกรทมเหมือนกันเนี่ยนะครับ
แกนนำก็อยู่แล้วก็ประกาศเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องเนี่ย

ภาพรวมครับคุณผู้ชมในกรุงเทพมหานครทั้งหมด
สีเขียวครับชัดเจน ห้าสิบ เขต รับชนะไม่รับแบบขาดลอยนะครับคุณผู้ชม
ซึ่งนี่คือภาพรวมที่เกิดขึ้นครับว่าตัวเลขในกรุงเทพมหานครนั้นนะครับ
ทั้ง ห้าสิบ เขต ตอนนี้นับไปแล้วอย่างไม่เป็นทางการ
ประมาณสัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับการออกเสียงประชามติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ
เห็นชอบครับล้านกว่าคะแนนเสียงไม่เห็นชอบประมาณหกแสนกว่าคะแนนเสียงด้วยกันนะครับ
รวมทั้ง ห้าสิบ เขต คราวนี้จะพาคุณผู้ชมไปเจาะเป็นรายเขต
ยกมา ห้า เขต หยิบมา ห้า เขตสำคัญสำคัญที่มีนัยยะทางการเมือง
เขตที่จะพูดถึงจากนี้ไปเนี่ยในอดีตครับเมื่อการเลือกตั้งผู้ว่ากทมปี สองพัน
ในปีนั้น พรรคเพื่อไทยเขากวาดคะแนนเสียงไปได้แล้วก็ถือว่าเป็นพื้นที่ของพรรคเพื่อไทยหลักๆนะครับ
เริ่มต้นเขตแรกก็คือคลองสามวาครับคุณผู้ชม ที่คลองสามวาที่ปรากฏตัวเลขขึ้นมานะครับ
นี่คือตัวเลขที่มีการเปลี่ยนแปลงไป จากเดิมซึ่งเคยเป็นฐานเสียงของพรรคเพื่อไทย มาในตัวเลขเมื่อวานนี้ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้า
ปรากฏว่าชาวคลองสามวาบอกว่า มารอบนี้ผ่านไป เก้า ปีแล้ว รับร่างรัฐธรรมนูญครับ
ด้วยสัดส่วนคะแนนเสียงนะครับ สี่หมื่นเจ็ดพัน กว่าคะแนนด้วยกันครับ
นั่นคือในพื้นที่คลองสามวา พื้นที่แรกที่เคยเป็นฐานเสียงพรรคเพื่อไทย ถัดมาครับเก็บพื้นที่คลองสามวาแล้วเราจะหยิบมาดูกันต่อที่คันนายาว สองหมื่นสามพัน กว่าคะแนนของชาวคันนายาวก็บอกว่ารับได้กับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับ
ต่อตัวเลข หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าคะแนนที่ไม่เห็นด้วยหรือไม่รับ
คลองสามวาผ่านไปคันนายาวผ่านไปถัดมาคือดอนเมืองครับ
พื้นที่นี้ก็ต่อสู้กันขับเคี่ยวกันสนุกนะครับในการเลือกตั้งผู้ว่ากทม ก็จะมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นพอสมควรเหมือนกันระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาธิปัตย์
ดอนเมืองในรอบนี้เนี่ยออกมาแสดงความคิดเห็นคือรับมากกว่าไม่รับด้วยสัดส่วนคะแนนแล้วก็ประมาณ สามหมื่น กว่า ต่อตัวเลขประมาณสักหมื่นกว่าๆนะครับ
ถัดไปครับคุณผู้ชม เขตดุสิต เขตดุสิตแห่งนี้นะครับ เมื่อวานนี้ก็เป็นพื้นที่ที่ประธานองคมนตรีและก็รัฐบุรุษนั้นไปใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติ นอกพื้นที่ด้วยเพราะว่าตามพื้นที่ทะเบียนบ้านของท่านเนี่ยอยู่ที่นครราชสีมา เมื่อวานนี้มาใช้สิทธิ์ใช้เสียงในพื้นที่เขตดุสิตแล้วก็มีอีกหลากหลายคนครับบุคคลสำคัญต่างๆ ในพื้นที่เขตดุสิตมารอบนี้นะครับ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย กับอีก เจ็ดสิบสอง คะแนนที่
หมื่นกว่าคะแนนก็คือรับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ นั่นคือพื้นที่
สีเขียวนะครับ มีจำนวนสัดส่วนมากกว่าพื้นที่สีแดงครับ
นี่คือ ห้า เขตหลักๆ ครับคุณผู้ชมในกรุงเทพมหานคร ซึ่ง
เขตนี้อย่างที่ย้ำเอาไว้ตั้งแต่ตอนช่วงแรก
เคยเป็นพื้นที่สำคัญของพรรคเพื่อไทย

รับมากกว่าไม่รับใน ห้า เขตดังกล่าวนะครับ
นี่คือภาพรวมที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนั้นได้รวบรวมมาให้คุณผู้ชมติดตามกันในช่วงนี้นะครับ